ขอเริ่มต้นกันที่ข่าวเผ็ดร้อนกันก่อนเลย
เมื่อวานนี้เรานำเสนอกันไปนะคะว่าซื้อเจ๊สั่งลุยพี่บุ๋มปนัดดาของเรา

หลังจากที่สองพิธีกรฝีปากกล้าพี่พศอานนท์แล้วก็คุณเอิร์กพรมพร

ส่วนพี่พศอานนท์ก็แรงไม่แพ้กัน
กับเป็นพิธีกรฝีปากกล้าจริงค่ะ

เพราะหลังจากที่โดนซื้อเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดา

ขอเคลียร์ประเด็นภาพที่เธอไปเที่ยวกิวแม่ปาน
แบบซึ่งหน้ากับพจน์อานนท์และพิธีกรคู่ซีเอิร์กพรมพร
ที่ทั้งคู่นำไปวิพากษ์วิจารณ์แบบสนุกปากในรายการบันเทิงรายการหนึ่ง

ยินดีและเต็มใจให้สาวบุ๋มเข้ามาเคลียร์
พร้อมกับยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนตำหนิเรื่องน้ำหนักของเธอเลย
และขอท้าให้ไปดูรายการย้อนหลังได้ค่ะ

ซึ่งไปถ้าใครถ้าใครอยากรู้ก็ไปเปิดเทปดูอีกครั้ง
เราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ด่าอะไรเขาเลย
เราก็พูดเล่นตามสไตล์เราอยู่แล้ว

เพราะจริงคือคนที่แซวก็คือพี่เอิร์ก
นะแล้วพี่ก็แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้บุ๋มมาด่านะ

ไม่เคลียร์เพราะพี่ไม่ได้ทำอะไรผิด

ทั้งคุณพจน์อานนท์ทั้งพี่บุ๋มเอง
ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจริงไม่ได้มีปัญหา

จริงนะอยากจะบอกว่าทั้งคู่น่าจะคุยกัน
ใช่ มันน่าจะจบถ้าเกิดว่าหันหน้ามา คุยกันถ้าเจอกันก็มีโอกาสเคลียร์กันเนาะปัญหาน่าจะจบ นะคะอืม
เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป